ส่วนข่าวใหญ่ข่าวดังที่เราต้องตามต่อเนื่อง

อย่างข่าวแรกเลยเรื่องของคดีฆ่าหันศพ
อำพรางแล้วก็ทิ้งอวัยวะต่างไว้
ในพื้นที่พระนครสิทธิยาตำรวจเร่งคลี่คลายคดี
เราเอาความคืบหน้าของคดีนี้มาเป็นข่าวแรกกันเลยนะครับ
คดีนี้นะฮะชุดสืบทั้งเจ็ดชุดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสืบภาคสืบจังหวัดสืบพื้นที่เนี่ย

จับแล้วมือฆ่าหั่นศพ
แท้ที่จริงแล้วเป็นภรรยาที่โกรธแค้นสามี
เพราะว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
ก็เลยตัดสินใจนะครับในการที่จะร่วมมือกับอีกคนหนึ่ง
ในการฆ่าหันศพของสามีและเอาไปทิ้ง

เราย้อนดูคดีนี้แล้วมาดูความคืบหน้าในคดีกันนะครับ
หลังจากที่เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
มีชาวบ้านไปพบชิ้นส่วนของมนุษย์นะฮะ
เป็นอวัยวะที่ถูกตัดแล้วก็ถูกแยกทิ้งนะครับ
จุดแรกที่มีการพบนั่นก็คือบริเวณที่ดินโครงการบ้านจัดสรร
ร้างตำบลชะแมบอำเภอวังน้อยนะครับ
พบชิ้นส่วนของลำตัว
กลางหน้าอกนั้นมีบาดแผลถูกแทงครับ
นมด้านขวาถูกตัดทิ้ง
แล้วก็สภาพศพถูกเผาไหม้เหมือนกันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นี่คือจุดที่ชาวบ้านแจ้งให้กับตำรวจได้รับทราบ
ตำรวจเข้าไปตรวจพบเฉพาะส่วนของลำตัว

พอช่วงสักประมาณกลางวันก็ปรากฏว่าอีกจุดหนึ่ง
กลายเป็นพบชิ้นส่วนมนุษย์
ก็อยู่ที่บริเวณริมถนนสายสามสี่เจ็ดบางปะอิน
มุ่งหน้าบางปะหันที่หมู่เก้าอำเภอบางปะอิน
ซึ่งจุดที่สองเนี่ยห่างจากจุดแรกเนี่ยประมาณสี่สิบแปดกิโลเมตร
ตอนนั้นเรายังบอกเลยนะถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลกันพอสมควรเลยนะคะ
จุดที่สองที่เจอเนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนท่อนแขนชิ้นส่วนขา
รวมหกชิ้นนะฮะก็จะมีแขนท่อนบนสองข้าง
แขนส่วนล่างตั้งแต่ข้อศอกจนถึงมืออีกสองข้าง
แล้วก็ขาส่วนล่างจนถึงเท้าสองข้าง
เท่ากับสองจุดพบตัวพบแขนพบขา
ทั้งสองจุด อวัยวะที่ถูกตัดแล้วก็แยกชิ้นส่วน

เรื่องต้นตำรวจก็คาดว่าเป็นศพของผู้เสียชีวิตเดียวกัน
แต่ว่าถูกตัดถูกแยกแล้วก็แยกทิ้ง
ใช่แสดงว่าคือตอนนี้ที่หาคือหายังไม่เจอส่วนหัวนะ
ใช่ส่วนศีรษะยังหาไม่เจอนะครับ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ทั้งสองจุด
ก็ไปสอบถามข้อมูลจากชาวบ้าน
โดยจุดแรกก็คืออำเภอวังน้อย

จุดแรกอำเภอวังน้อยจุดที่สองอำเภอบางปะอินนะฮะ
จุดแรกที่อำเภอวังน้อยบริเวณโครงการบ้านจัดสรรร้าง
คนงานในโรงงานคอนกรีตที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
บอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตีสี่ได้เข้าไปทำงานที่โรงงาน
ตอนนั้นยังไม่พบว่ามีการเผาย่านะครับ
แต่ต่อมาเวลาตีห้ามีคนงานออกไปตลาด
พบว่ามีไฟกำลังลุกไหม้
คิดว่ามีคนแอบมาเผาขยะแถวนี้
จากนั้นหกโมงคนงานอีกคนออกไปใส่บาท
พบว่าไฟที่มันเผาไหม้เริ่มมอดแล้ว
และกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้ามาในโรงงานตอนเจ็ดโมงเช้า
ขณะนั้นได้กลิ่นไหม้แล้วก็เป็นกลิ่นลักษณะคล้ายศพ
นะครับกระทั่งเวลาแปดนาฬิกามีคนงานขับรถแบ็คโฮ
ซึ่งมีความสูงประมาณสามเมตรผ่านจุดดังกล่าว
พอรถมันสูงแล้วเขาอยู่บนที่สูง
เขาก็เลยมองลงไปที่ตรงทุ่งย่าป่าข้างทางเนี่ย
ปรากฏว่าเห็นชิ้นส่วนของมนุษย์

ก็เลยจอดรถแล้วลงไปดู
พบเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ท่อนตัว
ก็คืออวัยวะส่วนที่เป็นลำตัวเนี่ยนะฮะ
ก็เลยสันนิษฐานว่ามีการฆ่าหันศพ
และมีการเผาอำพรางศพในช่วงหลังตีสี่ถึงตีห้า
นี่คือจุดของวังน้อยนะครับ
ส่วนจุดที่สองริมถนนสายสามสี่เจ็ดบางปะอิน
ที่มีการพบชิ้นส่วนแขนขาหกชิ้น
อยู่ห่างจากถนนประมาณสองเมตร
แล้วก็มีการจุดไฟเผาอยู่ใกล้คูน้ำ
มีต้นไม้และมีย่าขึ้นปกคลุม

หรือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมา

ขณะที่ย่าแห้งที่อยู่ริมถนนถูกเผาไหม้เป็นแนวยาวประมาณสิบเมตร
นี่นะฮะคือจุดที่พบแขนขาหกชิ้น
สอบถามชาวบ้านบอกว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์
ผ่ามาบริเวณดังกล่าวในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม

จึงมีคนเข้ามาให้ข้อมูลว่าได้ผ่านจุดดังกล่าว
และเห็นไฟไหม้เกิดขึ้นช่วงตีสี่ครึ่ง
ต่อมามีคนขายของเก่าผ่านมาและเห็นชิ้นส่วนมนุษย์
ท่อนแขนท่อนขาหกชิ้น
ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้หญิง

แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจพิสูจน์นะครับ ซึ่งทางตำรวจก็ทำงาน ค่ะ
เต็มที่นะครับโดยพลตำรวจตรีสุภธีบุญครองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเมื่อวานเนี่ยประชุมชุดสืบนะครับ
ก็เป็นชุดสืบทั้งจากชุดสืบภาคนะฮะคือภาคหนึ่งเนี่ยนะครับ
ชุดสืบของจังหวัดนะฮะคืออายุทยา
แล้วก็ชุดสืบพื้นที่คือทั้งบางปะอิน

จัดเจ็ดชุดเลยในการที่จะระดมกำลัง

แล้วเมื่อวานมีคำเปิดเผยออกมาส่วนหนึ่ง
ก็คือจุดที่พบศพทั้งสองจุดเนี่ยนะครับ
คาดว่าจุดแรกที่คนร้ายนำชิ้นส่วนศพมาทิ้ง
ก็คือจุดของบางปะอิน
เอาท่อนแขนท่อนขาหกชิ้นไปทิ้งบางปะอินก่อน
หลังจากนั้น สักประมาณตีสี่ตีห้าของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เอาส่วนอวัยวะที่เป็นลำตัวเอาไปทิ้งที่จุดวังน้อย
เพราะว่าตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ระยะเวลาที่ชาวบ้านแจ้งว่าพบชิ้นส่วนเนี่ย

คือประมาณสักห้าทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ค่ะ
น่าจะมีการทิ้งชิ้นส่วนของแขนขาหกชิ้น
แล้วก็ตอนตีสี่ตีห้าของวันที่หนึ่งมีนาคม
คนร้ายน่าจะเอาชิ้นส่วนลำตัวไปทิ้งที่วังน้อย
ใช่แล้วก็จากข้อมูลที่ชาวบ้านให้คือแจ้งตอนที่เห็นไฟไหม้

จริงก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนะ

แต่ทีนี้ชุดสืบเขาบอกว่าต้องดูนะระยะเวลาที่ทิ้งห่างกัน
ในการทิ้งชิ้นส่วนศพ
แล้วก็ที่ชาวบ้านแจ้งพบว่ามีไฟไหม้มันทิ้งห่างกันประมาณสักเจ็ดชั่วโมง
ดังนั้นก็ต้องดูว่าชุดฆ่าหรือว่าคนร้ายมีสองชุดหรือเปล่า
ทีนี้มีการตรวจสอบศพชนะสูตรศพโดยละเอียดนะครับ
ส่วนของแขนท่อนล่างตั้งแต่ข้อศอกถึงมือเนี่ย
เอามือไปตรวจสอบคุณเพื่อจะตรวจสอบลายนิ้วมือ

ตรวจสอบลายนิ้วมือจากชิ้นส่วนศพที่พบในพื้นที่บางปะอินอย่างละเอียด
ผลสุดท้ายออกมาพบว่าเป็นลายนิ้วมือของผู้ชาย
ชื่อว่าสุบินเกรดฮีรันอายุห้าสิบสี่ปี

นายสุบินเกรดฮิรันชาวนนทบุรี
ทีนี้ฮะต้องสืบหาญาติสิครับ
สืบหาญาติสืบคนใกล้ชิดว่าเป็นใครบ้าง

แล้วก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมด
นี่ฮะพบรถกระบะต้องสงสัยคันนี้
ใช่ค่ะคือคืออีซูซูสีขาวเป็นกระบะตอนเดียวเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นรถของผู้ตายก็คือนายสุบิน
ขับมาจากหมู่บ้านในซอยกาทองแปดนนทบุรี
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็แวะซื้อน้ำมันซื้อถุงดำ
แล้วก็มุ่งหน้าจากนนทบุรีนะมุ่งหน้าอำเภอบางปะอิน
ทีนี้ก็มีการทิ้งถุงดำ ซึ่งถุงดำนั้นเนี่ยเป็นชิ้นส่วน ครับ
แขนขา เออ เออ ใช่ครับ
แล้วก็ที่อำเภอวังน้อยเนี่ยก็ทิ้งชิ้นส่วนลำตัว
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ไล่ตรวจสอบนี่นะคะปรากฏว่ารถคันนี้
ไปเจอจอดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในจังหวัดนนทบุรี
คือคุณผู้ชมจะได้เห็นนะว่าคลิปที่ตำรวจ
เขาเปิดเผยออกมาว่ามีรถกระบะอิซูซูสีขาว

คือพื้นที่บางปะอินกับพื้นที่วังน้อย

นี่นะฮะประมาณสักตีสี่ห้าสิบสองนาทีของวันที่หนึ่งมีนาคมนะฮะ
อันนี้ในพื้นที่วังน้อยนะครับเป็นจุดที่ทิ้งชิ้นส่วนลำตัว
แต่ว่าก่อนนั้นถ้าย้อนกลับไปก็จะพบกระบะอิซูซุคันนี้
อยู่ในพื้นที่บางปะอินก็เชื่อว่าเป็นจุดที่ทิ้งชิ้นส่วนแขนขานะครับ
ทีนี้ฮะก็เลยสืบได้ว่ารถคันนี้เจ้าของคือนายสุบินเกรดฮิรันผู้ตาย
แล้วใครเอารถผู้ตายมาใช้ปรากฏว่าสืบไปสืบมา
พบผู้ต้องสงสัยเป็นหญิงหนึ่งคนและชายหนึ่งคน
เป็นคนใกล้ชิดนายสุบินผู้ตายนะครับ นำตัวของสองคนนี้มาสอบปากคำ
เค้นสอบจนพบว่าชายหญิงสองคนเปิดปากรับสาภาพ
ว่าเป็นคนฆ่าและช่วยกันชำแหละศพนายสุบิน
เจ้าหน้าที่นำตัวทั้งสองคนมาสอบสวนอย่างละเอียด
เรื่องต้นทราบว่าฝ่ายหญิงนั้นเป็นภรรยาของนายสุบินผู้ตาย
มีแหล่งข่าวเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าฝ่ายหญิงเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายโดยนายสุบิน
ซึ่งเป็นสามีมาโดยตลอดเลยทนไม่ไหวโกรธแค้น
เก็บความแค้นเอาไว้นะฮะจนในวันเกิดเหตุก็คือวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ได้ไปชวนเพื่อนชายมาร่วมกันฆ่าและชำแหละศพนายสุบิน
และให้เพื่อนชายนำมาทิ้งในพื้นที่จังหวัดพระนครสิทธิยา
ทั้งพื้นที่ของวังน้อยและพื้นที่ของบางปะอิน
นี่แหละฮะก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด
ภรรยาสารภาพแล้วฆ่าสามี หั่นชิ้นส่วนทิ้งแล้วก็เอามาเผาอำพราง
ใช่แต่คือดูจากชิ้นส่วนของศพแล้วเนี่ยนะคะ
คือคนที่ทำต้องมีความเชี่ยวชาญ
ใช่ฮะ เรื่องของการใช้อาวุธมีดในการแล่ในการชำแหละ
เพราะว่าบาดแผลต่างคือมันเป็นบาดแผลที่ตัดแบบคม
อาวุธที่ใช้ก็ต้องคมมากด้วย ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะตอนนี้ชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนของศีรษะ
ยังหาไม่เจอนะแต่ว่าทีมสืบสวน
เขาก็มีการกระจายกำลังการค้นหาว่าชิ้นส่วนศีรษะมันอยู่ตรงไหน
ก็นี่ค่ะไปหากันแถวถนนสามห้าหกอยู่ติดกับสนามกอล์ฟนะ
เจ้าหน้าที่เขาระดมกำลังค้นหาที่ป่าย่าข้างทาง
ว่าเอ๊ะมาโยนทิ้งตรงไหนหาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจอ
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาที่เป็นภรรยาเนี่ยนะคะเขารับสารภาพว่าเอาศีรษะมาทิ้งไว้
แต่ไม่จำพิกัดไม่ได้บอกแค่ว่าข้ามสะพานมาสองสะพาน
แถวเขตอำเภอพระนครศรีอยุธยาแล้วก็โยนทิ้งไว้
เจ้าหน้าที่ก็เลยระดมกำลังในการค้นหาแถวนี้
บริเวณริมถนนสายสามห้าหกติดกับสนามกอล์ฟ
คือค้นกันตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าเนี่ยยันเกือบเที่ยงเนี่ยนะครับ
เพราะว่ามันจะเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญเอามาประกอบร่างกายให้ครบนะ
ถ้าเจอส่วนศีรษะก็ถือว่า
อวัยวะของนายสุบินผู้ตายครบถ้วนสมบูรณ์
ก็จะเป็นวัตถุพยานแล้วก็พยานหลักฐานที่สำคัญ
ทีนี้ฮะในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะเข้าตรวจค้นบ้านของนายสุบินแล้วก็ภรรยาอีกครั้งนะครับ

เพื่อหาวัตถุพยานทั้งหมดโดยเฉพาะอาวุธคุณ

ต้องมาดูนะฮะอาวุธอะไรที่เป็นอาวุธในการใช้ทั้งฆ่า
แล้วก็ใช้ทั้งหั่นศพนะครับเพราะว่ามีการสันนิษฐานว่า
ตรงหัวนมด้านขวาของศพนายสุบินเนี่ย
ที่มีลักษณะเหมือนถูกตัด อาจจะเป็นรอยแทงหรือไม่

ว่าใช้อาวุธอะไรในการฆ่าและในการหั่นศพนะครับ
ซึ่งบ่ายโมงนี้เขาบอกว่าจะมีการตรวจค้นภายในบ้าน
และจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งแน่นอนฮะ
ทีมข่าวของเราเกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่ทั้งนนทบุรี
ซึ่งบอกว่าเป็นบ้านของนายสุบินและอาจจะเป็นจุดฆ่าเนี่ยนะครับ

ในการที่จะค้นหาชิ้นส่วนของศีรษะของผู้ตายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ